ขอนแก่นนะคะชายหาปลาหวิดสิ้นชื่อ คือตอนนี้คลอง ทำไม
ชลประธานเนี่ยน้ำแห้งขอดใช่ไหมคะก็ไปวางตะข่ายดักปลา
ปลายังไม่ได้ค่ะไปเห็นลูกเหล็กลักษณะกลมเอามาเล่นค่ะ
มันเหมาะมือดีฮะปรากฏว่านั่นคือระเบิดนั่นไง
แล้วยังใช้งานได้ด้วยไปดูภาพบรรยากาศกันหน่อยนะคะ

แกไป เอาวางไว้ขาขดวนไป เอาวางกันไว้ค่อยๆวาง

กลัวมันจะบึ้มบ้ามตอนที่อยู่ในมือ
คือเดินมาแล้วจังหวะจับแล้วอะ

คือตอนแรกเจ้า ตัวก็ไม่รู้ว่านั่นคือระเบิด ดูเลยขึ้นมาเทิงมาดูเลย

ให้ว่างให้ว่างอะให้วางอะค่ะคือนักข่าวไทยรัฐเป็นไงฮะ
พี่นักข่าวบอกว่าให้วางแล้วกลัวตรงไหนรู้ไหมคะ

สองวางแล้วจำที่วางได้ไหม
พี่แกวางข้างถนนกลัวแกจำไม่ได้

ถ้าจำที่วางไม่ได้ก็ต้องไปเสียเวลาหากันอีกใช่ไหมคะ
นี่ค่ะคุณพี่ท่านนี้ชื่อว่าบุญโต๊ะสาหา
อายุห้าสิบปีแล้วนะคะเป็นชาวบ้านที่บ้านโนนตุ่น
ตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะคะ
เล่าบอกว่าแกไปวางตะข่ายหาปลา
แล้วก็ไปเจอไอ้ลูกเนี่ยไอ้ลูกเหล็กเนี่ยก็มาเล่นในมือ

มวลไปมวลมาเอ้างั้นคือระเบิดนะคะ
แล้วข้างรอบลูกเหล็กเนี่ยมีตัวภาษาอังกฤษเขียนว่า
สุดท้ายแล้วพี่แกเลือกที่จะแจ้งกับผู้สื่อข่าว
ก่อนแจ้งตำรวจแล้วสุดท้ายนักข่าวของเราก็เลยไปแจ้งตำรวจ
ไปในบริเวณดังกล่าวนะคะแล้วก็ให้อีโอดีเนี่ยเข้าไปเก็บกู้ไอ้วัตถุที่อยู่หน้าจอตรงเนี้ย
แม้ว่าจะจมน้ำนานแล้วแต่มันใช้การได้งาน
ใช้การได้ตามปกติเลยนะคะ

ดีไม่บึ้มบั้มออกมานะเนี่ย